ค่ะ ใช่เป็นช็อกมากช็อกจริงๆค่ะ
คือก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดอะค่ะก็
ก็พี่แต้วก็เข้มแข็งมากแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็ถามว่าแบบโอเคไหม
เป็นกำลังใจให้คือให้รู้ว่าพวกเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ยัง สะเทือนใจพอรู้รู้ข่าว ก็ประมาณสองอาทิตย์
แต่ก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้
ทราบเพราะว่าจริงๆเรามีนัดกินข้าวกัน
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุได้ไม่กี่วัน
แล้วพี่แต้วก็ไม่ได้มาเพราะว่าพี่แต้วต้องอยู่โรงพยาบาลค่ะ ว่าคุณพ่อประสบเหตุจากอะไรยังไงเหตุการณ์ได้เล่าพี่แต้ว
ก็ก็ทราบค่ะแต่มินว่าเรื่องรายละเอียด detail มันเป็นเรื่องของครอบครัวที่ละเอียดอ่อนอะ
ก็เพิ่งรู้ข่าวสดๆเลยก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแต้วด้วยค่ะ
โอเคนะคะ